เพราะว่าพี่สุสุนารีราชศรีมาเป็นนักร้องลูกทุ่งสาว
ชาวแบบย่าโมเลยนะคะ
คือพี่สุเนี่ยถูกสุนัขกัดคุณ
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะว่าตัวเองเข้าไปห้ามศึกสุนัขสองตัวกัดกัน
ซึ่งเป็นสุนัขเลี้ยงเนี่ยที่เลี้ยงเอาไว้นี่แหละค่ะ
แล้วก็บังเอิญว่าเข้าไปอุ้มตัวหนึ่งแยกออกมา
อีกตัวก็เลยโอ้โหวิ่งเข้ามากัดแบบไม่ยั้งเลย
ตัวพี่สุเองก็ตกใจไงก็เลยสะบัดขาหนี
ทำให้โดนเขี้ยวเกี่ยวเนื้อฉีกไปหลายจุดเลยคุณผู้ชม
เห็นภาพแล้วถึงกับต้องแบบมีการเซ็นเซอร์นิด
ก็เลยไปให้คุณหมอเย็บแผลให้ทั้งหมดสิบห้าเข็ม
โหพี่ก็จัดเต็มเหมือนกันนะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะ
เพราะว่าพี่สุบอกว่าสบายใจหายห่วงได้นะจ๊ะ
พบแพทย์แล้วเรียบร้อย พบแพทย์แล้วเรียบร้อยนะคะ

ทำไมฉันไม่คิดว่าทำไมไม่ตามคุณวอเตอร์ข้างบนมาช่วย

พี่สุบอกว่าทำไมไม่ตามวอเตอร์มาแล้วตัวเองตกใจไง

ห่วงนะคะพี่สุ ช่วงนี้มีเรื่องสุนัขเยอะจังเลย